ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันก่อน

พาไปที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ไปทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋น
และเขาไม่ได้เสิร์ฟมาเป็นชามธรรมดา
มาเป็นหม้อไฟ
นี่ครับเห็นไหมน่าทานไหมล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นสูตรเด็ดที่ร้านนี้ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟเฮียติ่ง
อยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ร้านนี้ทีเด็ดของเขาอยู่ที่การเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวมาเป็นหม้อไฟร้อน
แบบจัดหนักจัดเต็มมาเป็นเซตเลยครับคุณผู้ชมครับ
เครื่องต่างไม่ว่าจะเป็นหมูตุ๋นหรือว่าเนื้อตุ๋น
โอ้โหเขาบอกว่าหมักมาเป็นอย่างดีแล้วตุ๋นมาใช้เวลานาน
เรียกได้ว่าพอเข้าปากกัดไปปุ๊บเนื้อละลายทันที
ลูกชิ้นมาแบบเนื้อแน่นไม่เน้นแป้งเน้นแต่เนื้อครับ
แถมน้ำซุปก็รสชาติกลมเผ็ดนิดหวานหน่อย
หอมเครื่องสมุนไพรแบบพอดีพอดีครับ

สี่แบบจ้าก็คือเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ขาวเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จ
รูปมาครบครับอยากได้แบบไหนบอกพี่เข้าไปเลย
ทีนี้ต้องไปถามเจ้าของร้านก็ตามชื่อร้านนะครับ
เฮียติ่งชื่อจริงว่าคุณจรรย์วงสถิตนะครับ
เฮียติ่งเล่าว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับของก๋วยเตี๋ยวร้านแกคือไม่มีอะไรมาก
แค่คุณภาพกับวัตถุดิบในการทำเท่านั้นเองนะครับ
ค้าก็ติดอกติดใจอย่างที่เห็นแล้วครับมากันเยอะ
ถามว่าราคาแพงไหมสำหรับหม้อไฟเนี่ย
หมูตุ๋นหมูตุ๋นหมูตุ๋นหม้อไฟชุดละร้อยห้าสิบบาท
แต่ถ้าคุณผู้ชมไปคนเดียวเป็นคนโสด
ฉันไปกินได้ไหม
น้องใบตองไปได้สั่งเป็นชามาแบบชามธรรมดา
ชามละสามสิบห้าบาท ก็มี

ถูกต้องแล้วก็ลวกจิ้มแบบนี้แนะนำให้สั่งไปด้วย
ได้กินให้อิ่มน้ำสำราญกันไปเลยนะครับ
ทานควบคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดที่มีให้ลองกันถึงสามแบบแซ่บจุใจอย่างแน่นอน
บอกเลย เพลิดเพลินเจริญใจแล้วเห็นเมนูลวกจิ้มแล้ว

จานเนี่ยร้อยเดียวจานละร้อยไม่แพง

ผักเผือกอยากได้เพิ่มเติมไปตักเอาให้ตามสบายใจ

ไม่ต้องปลูกสิทางร้านก็เตรียมเอาไว้ให้แล้วนะครับ
ลองชิมกันได้ครับร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดแบบนี้
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟเฮียติ่งที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
ว้าวชอบเหมือนกันนะมาเป็นแบบหม้อไฟอะค่ะ
เพราะว่าบางทีเราทานกันหลายคนใช้เวลานาน
ถ้ามาเป็นถ้วยมันอาจจะเย็นลงอย่างนี้
แต่พอเป็นหม้อไฟแล้วมันร้อนตลอดเวลาน่าทานจริง

ไม่เป็นไรค่ะสองคนนี้ไปเป็นเพื่อนได้

สามสิบห้าบาทเนาะชามเดียว

เงินในกระเป๋าก็แฟบเอาแฟบเอา
ไปกันเป็นกลุ่มก็ได้ถ้าสั่งมาเป็นหม้อไฟ
หรือว่าจะไปคนเดียวก็สั่งแบบชามเดียว
ย้ำกันก็คือลวกจิ้มสั่งมาของอร่อย
ตับสดนะถ้าเป็นลวกจิ้มมานี่อร่อยมาก

มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ สั่งกันไป ใช่ก็สับเป็นชิ้นเล็ก ๆพอแล้ว นี่ก็มายันเสี่ยมจี้เลยมั้งไปลองสั่งกันดู ของดีของ ถ้าเป็น ค่ะ
เด็ดเราจึงมานำเสนอกันแบบนี้นะ น่ากินนะ แน่นอนเป็นอาหารคาว